โอเคมาข่าวของคุณอ้ำนัทนะฮะ

ก็เรียกว่าล่าสุดนะครับ

บอกว่ามีคนเนี่ยนะบอกว่านักแสดงบางคนเนี่ย
ประกอบในซีรีส์ไตรภาคนะครับ

ที่ออกอากาศทางช่องแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะคุณอ้ำก็บอกว่า
ขออนุญาตนะฮะเป็นตัวแทนของบริษัทหกหนุมานเนี่ยเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงนะฮะกับข่าวที่ออกมาและถึงแม้ในเนื้อหาอาจจะไม่ค่อยได้เอ่ยถึงชื่อนามสกุลแต่ทุกอย่างก็บ่งบอกถึงบริษัทผมรวมถึง คุณนัทที่เป็นผู้จัดละครเรื่องนี้ อืม
ผมต้องเกริ่นก่อนว่าบริษัทฮนุมานเนี่ยนะฮะได้รับการว่าจ้างผลิตจากบริษัท
เราก็ได้มีการจัดจ้างนักแสดงเพื่อมาแสดงในเรื่องนี้
แต่ข่าวที่ออกมามันมีข้อมูลหนึ่งที่บอกว่าผู้จัดทั้งสองท่าน
ไม่ได้ดำเนินการจำละค่าใช้จ่ายให้กับนักแสดงหลายท่าน
รวมถึงอมเงินของนักแสดงหลายท่านด้วย
อีกทั้งยังยนต์ความผิดให้กับนักแสดงเออขอโทษนะฮะ

ณตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะชี้แจงก็คือว่า
เราในฐานะเป็นคนซื่อสัตว์และรักอาชีพของเรามาโดยตลอด

ดังนั้นเรื่องราวแบบนี้มันจึงเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้

นับตั้งแต่เราทำการจัดจ้างนักแสดง
บริษัทฮนุมานได้ทำการชำระเงินในหัวข้อค่าจัดจ้างนักแสดง
ตั้งแต่เมื่อเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม
เป็นจำนวนสองงวดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว
และเราเองก็มีเอกสารใบเสร็จรับเงินตัวเลขใบวางบิน

คือเราได้ทำตามขั้นตอนทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ
หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าผมจ่ายเงินไปแล้ว
แล้วทำไมนักแสดงยังทำแล้วนักแสดงทำยังไง

จะเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของบริษัทของผมเอง

ที่ต้องชำระตามกรอบเวลาที่กำหนด
แต่นักแสดงที่มีสังกัดบริษัทหกฮนุมาน
ก็จะมีหน้าที่ชำระให้กับบริษัทต้นสังกัดนั้น

ซึ่งบริษัทต้นสังกัดนั้นนะฮะก็จะต้องนำเงินที่ได้เนี่ย
ชำระให้กับนักแสดงในสังกัดเองต่อ

ผมทำตามขั้นตอนทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้ว
อีกทั้งผมชำระล่วงหน้าไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วด้วย
ดังนั้นผมต้องขอความเป็นธรรมด้วยเช่นกัน
เพราะผมได้ชำระเงินให้กับบริษัทที่เป็นตัวแทนเรียบร้อยแล้ว
นักข่าวถามว่าแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเงินอยู่ที่ต้นสังกัด
แต่ต้นสังกัดยังไม่ได้มีการนำจ่ายนักแสดงตัวเองใช่ไหม

ผมตอบได้แค่ว่าผมจ่ายให้กับบริษัทตัวแทนหรือโมเดลลิ่งไปเรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นบริษัทจะต้องมีหน้าที่จ่ายให้กับนักแสดงต่อไป

ผมตอบไม่ได้จริงเป็นเรื่องของบริษัทนั้นกับนักแสดง
ที่บอกไม่ได้รับ นี่ไง อ่าเข้าใจ

เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะฟ้องทางบริษัทเอเจนซี่บริษัทโมเดลลิ่งอะไร

เพราะว่าอยากจะให้เรื่องทุกอย่างมันจบแบบแฮปปี้เอ็นดิ้ง

แต่ถ้าเกิดว่าเรามีต้นสังกัดอยู่เงินเข้าต้นสังกัด

แล้วแต่บริษัทอีกว่าจะมีกำหนดจ่ายกันยังไง

ผมพูดตรงนะพูดแบบตามเนื้อผ้านะ
ผมมั่นใจว่าคุณอ้ำกับคุณนัทเนี่ย

ผมเชื่อว่าศักดิ์ศรีของเขามีมากกว่าเงินสองล้านบาท

คนที่มีมูลค่าหรือมีแวลูอย่างคุณอ้ำคุณนัท

ยังถ่ายยังต้องถ่ายกันต่อไปยังต้องถ่ายกันต่อไปค่ะ